เรื่องของแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยเราเล่าข่าวกันบ่อย
แต่เล่าทีไรพี่แท็กซี่ก็จะบอกว่าแท็กซี่ดีก็มีเยอะ

แต่ส่วนมากเราจะเจอแต่ที่ไม่ค่อยดี
ไม่รับผู้โดยสารมันเยอะจริงพี่แท็กซี่อย่าว่ากันนะ
มันมีเยอะจริงนี่มันมีอีกแล้วค่ะคลิปนี้
มีผู้ชายคนนึงเขาเรียกรถแท็กซี่จากที่แถวแถวสะพานหัวช้าง
เขาก็รอแท็กซี่นานมากไม่มีคันไหนยอมไป
ไม่มีคันไหนยอมไปสักทีเอาเจอคันนึงมาเขาขึ้นไปนั่งเลย
พอบอกว่าพี่ไปเหม่งจ่ายเท่านั้นแหละไม่ไปส่งรถบ่ายสามลงเลย
ไม่ได้ดีกว่าเดิมเท่าไหร่ ยังดีที่ได้ขึ้น อย่างนี้
ได้ขึ้นไปนั่งพอบอกจุดหมายปลายทางไม่ไปไม่ไปส่งรถ
แล้วมันเป็นข้ออ้างที่ได้ยินบ่อยไงส่งรถส่งรถไม่ไป
ทีนี้แหละเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะก็เถียงกันอยู่ในรถแท็กซี่นะคะ
จนสุดท้ายยังไงรู้ไหมคะท้าต่อยไปลงไปต่อยกันเลย
ซี่ท้าต่อยจอดรถแล้วลงไปเลยอะ อย่างนั้นเลยอะ อ๋อเหรอ

เวลาผมจะเรียกรถเนี่ยนะผมก็ไม่ได้เลือกรถ
แต่พวกคุณเนี่ยเลือกผู้โดยสาร ไม่ได้เลือกพี่
แต่เลือกบริเวณการทำงานมันต้องจัดการหน้างานเข้าใจไหมพี่
เขาเนตน่ะเขามีงานนั่ง
ผมก็มีงานเหมือนกันงานผมก็ต้องจัดการเหมือนกัน
ไปเนี่ยพี่ช่วยขากลับผมได้ไหมนะเท่านึงอะ
คุณไม่พร้อมคุณก็ขึ้นป้ายไปเลยงดรับจ้างไม่ต้องมาถามไม่ต้องรับคน

คือคุณ คือคือคุณยังไงถ้าผมจะเรียกรถเนี่ยนะผมก็ไม่ได้เลือกรถ
เนี่ย ก็เถียงกันอยู่ในรถแท็กซี่สุดท้าย พี่แท็กซี่โมโห
เอายังไงจะเอายังไงก็จอดรถท้าต่อยกันอย่างนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
คนโพสต์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าจะเรียกแท็กซี่ไปเหม่งจ่าย
คนขับแท็กซี่ชวนจอดรถให้ลงไปต่อยกันและบางทีมันก็เหลืออดนะ
เคยรู้ไหมว่าต้องผ่านมากี่คันถ้าไม่พร้อมก็อย่าออกมาขับเลย
คนเรียกไม่เคยเลือกรถแต่รถกลับเลือกคน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะคุณนัทพงศ์ก็เลยไปถามเรื่องนี้นะคะ
กับนายสรรเรืองฮีรันอายุสามสิบห้าปีคุณสรรเป็นคนโพสต์เอาไว้ค่ะ
คุณสารันก็เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยก็ยืนเรียกรถแท็กซี่
ตรงสะพานหัวช้างแถวปฐุมวันตรงนี้แล้วก็ยืนรอเรียกรถนะ
มันเรียกเท่าไหร่มันไม่มีคันไหนไปเลยอะ ถูกปฏิเสธตลอดเลยอะ
มันก็เครียดนะแท็กซี่ไม่ไปไม่ไปเรียกไม่ไปสุดท้ายเจอคันนี้สีชมพู
ทะเบียนททหารสศห้าเก้าเก้ากรุงเทพก็โบกรถตอนนั้นรถติด
ก็เลยเปิดประตูขึ้นไปนั่งได้เพราะรถมันติด ครับ นั่งปุ๊บบอกจุดหมายปลายทางปั๊บ
คนขับบอกว่าไม่ไปส่งรถบ่ายสามเดี๋ยวส่งรถไม่ทัน
ประโยคนี้มันจี๊ดนะ และกำลังสะสมมาเลยนะ
มันไม่มีคันไหนไปแล้วพอได้นั่งปุ๊บโอ้โหฉันได้ไปแล้วสุดท้าย
อ้าว บอกจะส่งรถขึ้นมาซะงั้น คุณสรันก็เลยถามกลับไปว่า
ทำไมคนขับแท็กซี่ชอบอ้างเรื่องส่งรถหรือชอบปฏิเสธผู้โดยสารที่จะไป
แถวที่รถมันติดอะเขาก็ถาม ใช่ถามไปถามมา ก็ไม่รู้อะคุณพี่ขับรถแท็กซี่อาจจะไม่พอใจอะ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
ก็เลยสุดท้ายเนี่ยจอดรถท้าต่อยกันเลย ก็จริงๆผมก็ตอบอยู่แค่นั้นนะสั้นๆแล้วแล้วคือตอนหลังอะคือเขาพยายามที่จะจอดรถหาเรื่อง
เขาพูดวนซ้ำเนี่ย ก่อนก่อนที่จะลงรถผมก็เลยอัดเสียงเอาไว้
ประมาณนั้นนะครับแล้วคือเขาก็เป็นคนขึ้นกูมึงก่อนครับ
ถามว่าเวลาเวลาคนขึ้นแท็กซี่เขาก็รีบนะครับเขาก็อยากต้องการที่จะไปไหน
ไปถึงจุดหมายเขาไม่ได้ขึ้นมานั่งเล่นคือถ้าผมไปไกลผมก็เสียแพง
ผมเจอรถติดผมก็เสียเพิ่มมิเตอร์เวลาผมเรียกรถผมก็ไม่ได้เลือกรถ
ผมก็เคยขับแท็กซี่นะผมผมก็รู้ว่า มันมันมันไม่ใช่อะคือถ้าคุณจะปฏิเสธตลอดอะ
พี่เคยขับแท็กซี่ด้วยพี่สรร เจอตัวเองเลย ก็เลย เนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะลงจากรถเพื่อไปทะเลาะกับคนขับแท็กซี่
ตามที่คนขับแท็กซี่ท้าต่อยกันนะแต่ว่าก็คนขับแบบจอดรถอะ ดับเครื่องเลยอะ
เดินมาตรงประตูรถเลยที่คุณสรรเขานั่งอยู่แล้วก็ชุลมุนกันเล็กน้อยอะค่ะ
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นบานปลายนะคะเพราะตรงนั้นมีคนเห็นเหตุการณ์
เขาก็มาห้ามแล้วก็แยกทั้งคู่ออกจากกัน
คุณสรรเขาแจ้งความเอาไว้นะคะแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอพญาไทย
แต่ยังไม่ได้มีการเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันนะคะเพราะตำรวจบอกว่ายังตามตัวคนขับรถแท็กซี่คันนี้ไม่ได้เลย
จะเอาตัวมาสอบปากคำยังไม่ได้เพราะยังไม่เจอ
เราก็เลยถามไปที่ผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกคุณสุกรีจารุภูมินะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้กองการเดินรถสาธารณะรับเรื่องแล้วแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณสรันผู้เสียหายแล้ว
เหลือแต่ทางฝั่งคนขับแท็กซี่ยังติดต่อไม่ได้
แต่เขาก็ไปดูนะคะว่ารถแท็กซี่สีชมพูคันนี้เป็นของที่ไหนยังไง
เป็นของสหกรณ์แท็กซี่อาสาสมัครจำกัด
พอถามไปที่สหกรณ์สหกรณ์บอกว่าพอหลังเกิดเรื่องเนี่ย
คนขับแท็กซี่ลาเลยลาหยุดกลับต่างจังหวัดเลย
แต่รู้ชื่อคนขับแท็กซี่แล้วนะคะชื่อว่านายจักรีสุวังค่ะ
ตอนนี้ลากลับต่างจังหวัดสองสามวัน
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะมารายงานตัวที่กองตรวจการขนส่งวันอังคารหน้า
กรกฎาคม๑๐โมงเช้า
เรื่องต้นเนี่ยถามว่าคนขับแท็กซี่ผิดอะไรยังไงบ้าง

ฐานไม่รับส่งผู้โดยสารตามที่ตกลงกันไว้อันนี้เนี่ยโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ครับ
และแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพอันนี้ก็ปรับอีกไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่า
ก็มาพบเจ้าหน้าที่เขาซะนะครับ
เหตุการณ์เป็นมาอย่างไรก่อนจะถึงช่วงเกิดคลิปเนี่ยจะได้อธิบายกันด้วยนะ
แต่เอาเป็นว่าจากลักษณะพฤติการเนี่ยขนส่งเขาบอกความผิดมันก็เห็นชัดเจนอยู่
อย่างน้อยจะได้ทำมาหากินต่อไปเนอะดีกว่าหนีไปเลยนะครับ